อีกหนึ่งเรื่องเป็นคนที่ก็น่าจะเพี้ยนแปลกอีกเหมือนกันนะ

สาวใหม่ดาวิกาคุณ ถูกคือใครที่เป็นแฟนคลับคุณใหม่ก็จะรู้ว่าคุณใหม่เปิดร้านกาแฟ โอ้นางเอกดังเลย
ปรากฏว่ามีแฟนคลับคนหนึ่งคุณผู้ชมบุกเข้าไปหากลางร้านกลางดึกเลย
คุณใหม่ช็อกเลยนะคะ เหตุการณ์เกิดขึ้นกลางดึกคืนวันเสาร์ค่ะ
ก็เจอผู้ชายคนนี้อายุประมาณสักยี่สิบห้าปีนั่งอยู่ในร้าน
ตำรวจก็เข้าไปถามว่าอ้าวเป็นใครมาจากไหนมาทำอะไรในนี้ล่ะ
ผู้ชายคนนี้พูดไม่รู้เรื่องวกไปก็วนมา
ตำรวจก็เลยต้องคุมตัวไปสอบสวนต่อที่โรงพัก
ก็รู้มาว่าอ๋อเขามีอาการวิกลจริต
แต่ว่าชอบคุณใหม่มากชอบใหม่ดาวิกามาก
แล้วก็คิดว่าใหม่เนี่ยเป็นแฟนเขา ลักษณะเหมือนคนเมื่อกี้ ครับ
แต่คิดว่าใหม่เป็นแฟนเขาก็เลยมาตามหาที่ร้านค่ะ

ช่วงเช้าวันเดียวกันผู้ชายคนนี้มาที่ร้านด้วยนะ
สั่งน้ำเปล่ามาดื่มแล้วก็นั่งรออยู่ที่ร้านเป็นเวลานานเลย
ก่อนจะมาใหม่อีกครั้งในช่วงเย็น
แล้วก็ไม่ลดละความพยายามกลับมาอีกครั้งในช่วงดึกค่ะ
คนในร้านก็เลยตัดสินใจแจ้งตำรวจนี่แหละ
แล้วก็ปล่อยกลับบ้านไปเพราะว่า
ไม่ติดใจเอาความแล้วก็ไม่อยากดำเนินคดีด้วย
แบบแฟนคลับที่แบบชอบมากอะปลื้มมากอย่างนี้นะ
แต่เธอก็ทวิตข้อความในทวิตเตอร์นะ

เมื่อคืนกว่าจะได้นอนต้องมาดีลกับคนที่มาบุกรุกที่ร้าน
เขาบอกร้านเราคือบ้านแฟนเขาให้ทำไงดีอะ
ไม่ยอมไปจนต้องให้คุณตำรวจมาเชิญในเวลาเที่ยงคืน
ติดแฮชแท็กระบาย
เออเป็นคนสวยเนี่ยนะ